คุณผู้ชมดูอีกเรื่องหนึ่งบ้างค่ะ
ตอนนี้ทางคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
แล้วก็มีการออกมาให้ข้อมูล
นี่คือรองศาสตราจารย์นายแพทย์นฤทธิกิจนรงค์
รองคณะบดีฝ่ายสื่อสารองค์กรและกิจกรรมเพื่อสังคม

ตามที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลได้รับมอบร่างซีอุยแซ่อึ้ง
มาจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์นิติเวชศาสตร์
เพื่อเป็นวิทยาธารตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ตอนนี้หกสิบปีแล้วนะคะ
ปัจจุบันก็มีการแสดงความคิดเห็นที่หลากหลาย
จากทั้งนักวิชาการความคิดเห็นจากกระแสสังคม
ให้ทางคณะแพทยศาสตร์มีการดำเนินการที่เหมาะสม
รวมถึงพิจารณาเรื่องการชาปนกิจร่างซีอุย
ซึ่งตอนนี้ค่ะทางคณะแพทยศาสตร์
ก็พิจารณาวิธีการดำเนินการต่าง
เรื่องการชาปนกิจเนี่ยนะคะจะต้องรวบรวมเอกสารสำคัญ
เพื่อให้การชาปนกิจทำได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย
แล้วก็ปราศจากข้อโต้แย้งทุกภาคส่วน
ผลออกมาเป็นอย่างไรเนี่ยทางคณะแพทยศาสตร์จะแจ้งให้ทราบ
แต่ว่าก่อนที่ทางคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลจะมีความคิด
เรื่องของการชาปนกิจเนี่ยนะคะโซเชียลมีเดียคุณเนี่ยเขามีการล่ารายชื่อ
เพื่อคืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
ออกมาเรียกร้องเรื่องนี้นะครับ
แล้วก็มีการเผยไทม์ไลน์ข้อสงสัยในคดีเอาไว้
บอกว่าซีอุยเป็นคนจีนธรรมดาที่ทำมาหากินในไทย
แต่จู่ก็ตกเป็นแพ้รับบาป
คดีสังหารเด็กหกคนแล้วก็กินเครื่องใน
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในที่อำเภอทัพสแก่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เหยื่อคนนึงคือเด็กหญิงบังออน

แล้วน้องเห็นหน้าฆาตกรชัดเจนเลยเนี่ยดูสิคะข้อหก
คนทำคือในเกลี้ยงไม่ใช่ซีอุย
แล้วในเกลี้ยงเนี่ยเป็นคนที่สติไม่สมประกอบชอบไปกินของดิบ
แล้วมีพี่ชายเขาเป็นพี่ชายเมียประหลัดอำเภอ

แล้วมีคนไปเจอชิ้นเนื้อไปเจอตับของเด็กหญิงนิด
ที่เป็นเหยื่อคนที่สองอยู่ในกระเป๋ากางเกงของนายเกลี้ยง
แต่ซีอุยถูกจับ
พอโดนจับมาก็โดนหวานล้อมให้ยอมรับ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเรื่องเสร็จแล้วจะส่งกลับบ้านที่เมืองจีน
ทีนี้พอโดนจับซีอุยก็ร้องห่มร้องไห้อยากกลับไปหาครอบครัว
ก็เลยตอบตกลงคือเหมือนกับรับสารภาพอะค่ะ
แต่ท้ายที่สุดต้องล้มทั้งยืนเมื่อเขาถูกตัดสินประหารชีวิต
ในข้อเรียกร้องตรงนี้เขาก็ยืนยันว่าซีอุยเป็นผู้บริสุทธิ์
เชิญชวนให้ลงชื่อคืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ให้กับซีอุย
ด้วยการเอาร่างไปชาปนกิจงดจัดแสดง
ดใช้คำว่ามนุษย์กินคนเพราะว่าเขาเป็นแพ้
แล้วก็เปิดเผยความรู้สึกกับทีมข่าวบอกว่าดีใจนะ
ที่ผู้ใหญ่ในสิริราชเห็นความตั้งใจ
แล้วก็บอกว่าการแสดงร่างของซีอุยแบบนี้ไม่มีประโยชน์อะไรเลย
เป็นการละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
ไม่ว่าซีอุยจะถูกหรือผิดก็ไม่ควรนำมาจัดแสดงแบบนี้
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าอยากให้ร่างของซีอุยเนี่ย
เป็นตัวจุดประกายปัญหาเรื่องของการละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ในไทย
เพราะว่ายังมีหลายคดีที่เข้าข่ายแบบนี้อีกเป็นจำนวนมาก
เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางด้านศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์
วัฒนภาคณะบดีคณะแพทยศาสตร์เนี่ยก็ออกมาบอกนะ
บอกว่าย้ำนะว่าการตัดสินใจชาปนกิจร่างซีอุย
ไม่ได้เป็นเพราะถูกกดดันจากสังคม
ผมและชาวสิริราชไม่ยอมให้ใครมากดดันอยู่แล้ว
แต่ก็ขอบคุณที่มีการหยิบยกเรื่องนี้มา
แล้ววันนี้หลายฝ่ายตัดสินใจร่วมกันแล้ว
ว่าการชาปนกิจเป็นเรื่องสำคัญ
แล้วไม่อยากให้สังคมไทยเป็นสังคมแห่งการกดดัน

เพราะว่าเห็นบอกว่าจะมีการนำร่างของซีอุยเนี่ย

แล้วก็ไปติดต่อทางวัดที่จะชาปนกิจ
คงจะเป็นวัดที่ไม่ไกลจากสิริราชมากนัก
ถ้ากำหนดวันที่ชัดเจนเมื่อไหร่จะแจ้งให้ทราบ
มาทำหุ่นจำลองของซีอุย
แล้วก็จะจัดแสดงให้เป็นความรู้เป็นวิทยาฐานต่อไป

ต้องรอให้ทางคณะแพทยศาสตร์ศิริพระราชพยาบาลเนี่ย
แจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง

ก็คือการถอดป้ายคำว่ามนุษย์กินคนออกละหนึ่ง
งดการจัดแสดงกับชาปนกิจกำลังพิจารณาอยู่นะครับ